ชายวัยหกสิบเอ็ดปีขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนจู่ค่ะ
ช่วงนี้พลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดเห็นไหมคะชนก่อนนะคะ

โอ้โห ทับแล้วก็ลากร่างไปแบบเนี้ยสิบเมตรค่ะ
และคนที่ถูกรถทับเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะ
เป็นผู้ชายอายุหกสิบเอ็ดปีเหตุการณ์เกิดขึ้นหกพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือคุณรุ่งทิพย์เตชะศรีหบุตร
เธอบอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าเธอนั่งอยู่ในร้านแถวนั่นแหละ
ตอนแรกได้ยินเสียงคนร้องโวยวายขอความช่วยเหลืออยู่หน้าร้าน
วิ่งออกมาดูค่ะพบว่ามีรถยนต์ขับชน
แล้วก็ลากร่างคุณลุงคนนี้ไปตามพื้นถนน
ได้ยินเสียงคนตะโกนให้รถหยุดคนขับรถเขาก็หยุดนะ
แล้วก็ถอยออกมาแล้วช่วงที่ถอยออกมานั่นแหละ
ทำให้ร่างของลุงหลุดออกจากใต้ท้องรถ

มีบาดแผลถลอกเล็บฉีกมีเลือดออกที่หูด้วยตัวเอง
รีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เปิดอ่ะคือเหมือนเล็บปกติเราก็เปิดขึ้นเลย
เราก็เปิดขึ้นเลย แล้วก็แผลตามหัวไหล่ตามหลังเสื้อก็ขาดอะนะ

และแถมแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ด้วย
ส่วนคนขับรถยนต์เป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปี
เขาบอกยินดีเลยยินดีชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง

จะเรียกคู่กรณีมาเจรจาอีกครั้ง

ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ